ถึงแม้ว่าจะคว้าไปแชมป์ไปแล้วก็ตามครับ
จะเก็บสามแต้มเพื่อฉลองแชมป์กับแฟนบอลอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็เผยอีกว่าไม่แน่ใจว่าจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์ได้เหมือนฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับ
อยู่กับทีมอีกอย่างน้อยหนึ่งซีซั่นเพื่อลุยศึกฟุตบอลยุโรปกับทีมต่อไป
และต้องการที่จะสร้างตำนานบทใหม่ในการลุยศึกฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับ
แม้ว่าจะไม่มีซูเปอร์สตาร์ร่วมทีมเหมือนกับทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นนะครับ
คุณซื้อทีมชาติไทยเผยว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้ดวนกับทีมจากตะวันออกกลางถึงสองนัด
แข่งขันในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานไทยรัฐทีวีนะครับ
จะถ่ายทอดสดให้ชมครบทั้งสี่นัดครับ